ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเตือนภัย

พ่อแม่ผู้ปกครองนะคะเดี๋ยวนี้มันก็มีภัย
ที่เกิดจากเด็กในยุคโซเชียล
คือเรื่องของโทรศัพท์มือถือ

แต่ว่า เล่นครั้งนี้เนี่ย
ทำให้ถึงแก่ชีวิตได้เลย

เด็กผู้หญิงอายุสิบสี่ปีเล่นมือถือ

เมื่อคืนนี้น้องนอนเล่นมือถือแล้วชาร์จแบตไปด้วย

ช็อตเสียชีวิตคาที่นอนค่ะ

พบศพเด็กหญิงอายุ สิบสี่ ปี นอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่บนที่นอน
สภาพศพเนี่ยนะคะมือซ้ายมีรอยไหม้เกรียมจนนิ้วเป็นสีดำ
แล้วน้องยังกำมือถืออยู่เลยนะคะ
ตัวมือถือเนี่ยมันต่อกับสายสายชาร์จไฟกับปลั๊กสามตา
มันก็พอจะเดาได้แล้วนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ
หลังเกิดเหตุคนที่บ้านก็รีบถอดปลั๊กออกทันที
แล้วเขาก็บอกว่าตัวปัญหานี้มันน่าจะเป็นสายชาร์จมือถือนี่แหละ
เพราะว่ามันขาดเห็นไหมคะมันขาดจนเห็นลวดทองแดงโผล่ออกมา
นี่ค่ะแล้วร่างกายของน้องก็ไม่มีบาดแผลอย่างอื่น
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าหกถึงแปดชั่วโมงค่ะ
โอ้โหไฟช็อตค่ะแล้วเล่นมือถือไปด้วยชาร์จไปด้วยเนี่ย
มันก็เข้าถึงตัวเลยนะคะครับ
แม่ของน้องเนี่ยเสียใจร้องไห้ไปให้การไปนะคะ
บอกลูกติดมือถือมากจริงนะคะ
เล่นเกมโทรคุยกับเพื่อนตลอดแล้วก็นอนดึกนะคะ
เธอก็เตือนแล้วเตือนอีกแต่น้องไม่ฟังก็เด็กติดอะ

เมื่อคืนนี้เธอตื่นมาเห็นลูกสาวนอนอยู่
ก็ไม่คิดว่าจะเสียชีวิตไปแล้วคิดว่าลูกนอนหลับ
ตอนเช้าพ่อจะไปปลุกลูกมาเจอลูกเสียชีวิต
ช็อกสิคะทั้งพ่อทั้งแม่ทำอะไรไม่ถูก
ไม่คิดว่าจะจบชีวิตด้วยเหตุนี้นะคะ
ตั้งสติได้ก็รีบโทรแจ้งตำรวจค่ะ
แม่ปกติลูกลูกเขา นอนดึกทุกวันเลยครับเขาเล่น
คว่ำแล้วจะนอนหงาย แล้วแล้วคือแล้วเราเราเห็นใครเห็นคนแรกอะครับ อ๋อพ่อเขาเห็น คือเป็น พ่อค่ะ ใช่
ตำรวจเนี่ยนะคะไปสอบในที่เกิดเหตุนะคะ
แล้วก็สันนิษฐานเบื้องต้นบอกว่าเด็กน่าจะเล่นมือถือด้วย
ชาร์จแบตไปด้วยแล้วเผลอหลับไปค่ะ
สายชาร์จมันชำรุดอยู่แล้วก็เลยเกิดไฟช็อต
แล้วก็ทำให้น้องเสียชีวิตนะคะ
ครอบครัวไม่ติดใจการเสียชีวิต
ก็จะมีการนำร่างไปบำเพ็ญกุศลต่อไปค่ะ
ขอแสดงความเสียใจกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยค่ะ
แต่ว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะ
ในยุคนี้ที่เด็กเล่นมือถือกันเยอะเลยทีเดียว
แล้วก็ติดกันเยอะด้วยก็ต้องระมัดระวังค่ะ ครับ